ขยี้ขยี้ความฟินดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะคู่จิ้นนะคะโปเบลล่านี่

เบลล่าเบลล่าเบลล่าเบลล่า

นี่แฟนคลับเบลล่ามาแล้ว
แฟนคลับพี่โป๊ปอยู่ไหนจ๊ะแฟนคลับพี่โป๊ปอยู่ไหนจ๊ะ
มาจากแฟนคลับพี่โป๊ปนี่ก็โอ้โหไม่ยอมแพ้เลยค่ะ
มาตะโกนเสียงดังเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูนี่

พี่โป๊ปพี่โป๊ปพี่โป๊ปพี่โป๊ป
โอ้โหบรรยากาศคึกคักมากลงสีสันหน้างานอะ

ที่พร้อมใจกระแสชุดไทยมาถ่ายรูปนะคะ
ชวนกันซื้อของที่ระลึกน่ารักมากมายนะคะ
แล้วป้ายไฟก็ไม่ใช่มีแค่แฟนคลับโป๊เบลล่านะคะ
มี เอฟ ซี ของพี่เกรทวรินทรน้องน้ำฟ้าคุณน้ำตาลเนี่ย

เป็นบ้านคู่บ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็นแฟนละครด้วยนะคะ

คือการเอาใจใส่แฟนคลับแบบจัดเต็มของทีมนักแสดงนะคะ
คือมีการแบบชวนผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกกันยาวเหยียดเยอะมาก

พี่คนนี้นะคะก็คือท่านขุนเนี่ยเป็นผู้โชคดีนะ
แต่ทรงได้มาเล่นเกมกันนะคะ

แล้วก็ในพาร์ทของนางเอกสุดฮอตเบลล่า

ทุ่มเทเต็มที่นะคะ
ทั้งการใส่ชุดไทยมาร้องเพลงประกอบละคร
ชื่อเพลงว่าข้ามเวลานะคะซึ่งเบลล่าทำได้ดีมาก
เสียงเพราะมากนะคะแล้วก็สวมวิญญาณเป็นแม่พุทธตานเนี่ย
ถ่ายทอดความรู้สึกความรักแบบข้ามพบข้ามชาติได้ออกมาดีเยี่ยม
สุดยอดจริงนะคะยิ่งในพาร์ทคู่จิ้น

เล็กน้อยพี่โป๊เบลล่านี่สุดยอดนะคะ
เรียกรอยยิ้มคนรักโป๊เบลล่าแบบได้ไม่หยุดค่ะ
มีช็อตอีกนะคะช็อตป้อนหมูกระทะกันบนเวที
เมื่อวานนี้แบบว่าแซวกันใช่ไหมคะวันนี้ป้อนกันเลยค่ะ
หรือว่าเป็นจะเป็นช็อตสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นช็อตที่นักแสดง
ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนชุดมาแบบสวยหล่อคุณผู้ชมอยากให้โฟกัสคู่ของโปเบลล่าเธอเหมือนงานแต่งไหมล่ะ แวบแรกคือ โอ้เอาดีๆ นี่ฉันนึกว่าแบบทุก เออ คล้ายๆ คล้าย
มาแสดงความดีกับโป๊ปเบลล่านึกว่าแต่งงานกันแล้วค่ะ เอาเป็น ว่า จริงนะคะนี่เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากันเพียบเลยนะ คะ นี่ไงเกรทวรินทร์เพื่อนเจ้า บ่าวค่ะ
เราไปดูประมวลภาพความประทับใจของโป๊เบลล่าดีกว่า

มีพยาน มี พยานอยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเพลงต้องมาแล้วดีเออร้องให้ อะไร ลุกแล้ว ก็ยังไม่ได้กินเลย

อ้าวเดี๋ยวป้อน

ป้อนนะ อ้อนเลย
ได้ใช่ป่ะ
อบแล้วเป็นการป้อนหมูกระทะจากปากของพี่โป๊ป
เกือบเมื่อสักครู่เกือบจะแบบป้อนให้เบลล่าไปแล้ว
ฉันเห็นแล้วฉันมีลุ้นเลยอะ
ฟินมากนะคะแฟนคลับแบบว่าตะโกนเรียกแต่งเลยแต่งเลย
โอ้น่ารักจริงนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
หลังเวทีพี่แจ๊กรีนไหนได้ใส่ชุดไทยใช่ไหมคะ
ซึ่งจริงอย่างที่ทราบเนี่ยทั้งคู่ได้มาร้องเพลง
เปิดเวทีแฟนมิตติ้งพรมลิขิตด้วยกันนะคะ
และทั้งคู่ก็ถือโอกาสนี้นะคะเป็นตัวแทนของทีมนักแสดงนะคะ
ขอบคุณแฟนทุกคนนะคะที่ให้การต้อนรับกับละครเรื่องพรมลิขิตเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็อยากให้แฟนทุกคนฝากติดตามเรื่องราวของ
คุณลุงท้ายศาสตร์แล้วก็ชาวฟ้าพรซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์ไทยนะคะ
รับรองว่าเข้มข้นภาษาวัยรุ่นว่าเจ้มจ้นโดนใจแฟนคลับแน่นอน
ไปฟังเสียงสักเล็กน้อยกันหน่อยค่ะ รู้สึกไงครับเมื่อกี้ลงเวทีมารู้สึกไงบ้าง อ่าอ่าก็ก็ดีใจครับ เราสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็พยายามใกล้ชิดทุกคนให้มากที่สุดครับ คนที่มา meeting ก็มากันเยอะมาก แง้มๆ เอา
รักกันเหรอ หลังๆไม่รักนะ รักกัน นะ

คือแบบว่าคือเกรทกับเด่นคุณก็แซวว่า

แต่ใดคือสองคนนี้เป็นคู่จิ้นกันได้เหมือนกันนะ

พี่กับน้องในเรื่อง แม่แจ๊คตรงกลางน่ะ
นี่นะคะก็เก็บตกมาให้ดูกันค่ะ